เรื่องหนึ่งก็ต้องใช้วิจารณญาณคุณผู้ชม
เพราะคนที่ไปร่วมพิธีขนแขนสแตนอัพกันหมดเลย
เหล่าผู้ร่วมพิธียกพ่อแก่เนี่ยค่ะมีอาการประหลาดคล้ายกับของขึ้น
โอ้โหคุณดูบรรยากาศสิคะ
นี่ค่ะพิธีกรรมนี้ดูเข้มขลังมากเลยนะคะ

นี่คือพิธีกรรมยกพ่อแก่ค่ะ
ถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะที่อุทยานปู่ฤษีนารอด
ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโอ่งอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ทุกครั้งที่มีการจัดพิธียกพ่อแก่เนี่ย
จะมีเหล่าลูกศิษย์ลูกหามาจากทั่วทุกสารทิศเลย
เดินทางมาที่อุทยานปู่ฤษีนารอดแห่งนี้
เพื่อร่วมกันทำพิธีแบบล้นหลามเลยนะคะ
ซึ่งการดำเนินพิธีกรรมในครั้งนี้
ถูกดำเนินโดยพระฤษีอาจารย์พลพยักษราช
อาจารย์เนี่ยทำพิธีสวดเชิญหลวงปู่ฤษีนารอด
ยอดพระไตปิดกกันไตรนะคะ
ผู้ซึ่งถือว่าเป็นครูของฤษีทั้งปวง
และในระหว่างที่ทำการสวดอยู่นะ
คนในพิธีเขามีอาการแปลกอย่างที่เราเห็นนี่
ยกพ่อแก่ขึ้นแล้วตัวสั่นแบบนี้
ตัวสั่นเทากรีดร้องนะคะ
คนที่มาร่วมพิธีหลายต่อหลายคนนี่ก็ทั้งขนลุกเนี่ย
ไม่ได้มีคนเดียวนะที่มีอาการตัวสั่นแบบนี้นะ
แต่หลังจบพิธียกพ่อแก่
คนที่มีอาการคล้ายกับของขึ้น
ก็กลับเป็นปกติตามเดิม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
นี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
และก็แรงศรัทธาของแต่ละบุคคล

ของคุณอำพรศูนย์แปดเก้าเจ็ดนะคะ